มาดูเหตุการณ์ที่ไม่รู้ว่าจะเป็นแค่ไฟไหม้
หรือจะมีเหตุฆาตกรรมมาเกี่ยวข้องด้วย
กรณีที่เจ้าของร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือผลการชนะสูตรออกมาแล้ว
บอกว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ

แล้วก็มีกระดูกต้นคอเว้าและแตก

ว่านี่เป็นการฆาตกรรมหรือเปล่า

ลูกสาวคิดว่านี่คือการฆาตกรรมพ่อแน่
ลูกสาวบอกว่ามีอะไรที่พิรุษ
พิรุษในวันเกิดเหตุมันมีเรื่องแปลกอยู่เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้เราเล่าย้อนไปถึงกรณีการเกิดเพลิงไหม้ก่อน
ที่บ้านหลังนี้บริเวณถนนราชพฤกษ
ภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร

แล้วเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเข้าไปในบ้าน
จะไปดับไฟที่กำลังโหมลุกไหม้
แล้วปรากฏว่าประตูทางเข้าหลักหน้าบ้าน

มีโซ่คล้องถูกล็อกกุญแจจากด้านนอกเอาไว้

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะไอ้ตรงนี้มันยังไงกันนะ

คือเจ้าหน้าที่ต้องพยายามที่จะตัดโซ่ที่คล้องออกไป
แล้วก็เข้าไปที่จะดับไฟอยู่ภายในนะครับ
แต่ไอ้โซ่คล้องด้านนอกประตูนี่แหละ
เป็นจุดหนึ่งที่ลูกสาวผู้ตายก็สงสัย
เพราะปกติพ่อไม่น่าจะคล้องโซ่ไว้แบบนี้

แล้วก็มีสร้อยข้อมือทองคำหนักห้าบาท
พบว่าถูกซุกซ่อนอยู่ภายในบ้าน

ยังไม่รู้นะว่าเป็นแหวนเพชรของใคร

ยังเจอบัตรประชาชนใบขับขี่บินค่าไฟ
ของบุคคลแปลกหน้าที่ไม่ใช่เพื่อนพ่อ

ญาติก็เลยเชื่อว่านายอนันต์ถูกฆาตกรรม

คือนางสาวยุภาพัฒน์เนี่ยก็เชื่อว่าพ่อน่าจะถูกทำร้าย

ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ไปร้องเรื่องนี้กับพันธุ์ตำรวจเอกนครินสุคลทวิทย์
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้า
เอาเดี๋ยวฟังเสียงลูกสาวของผู้ตายเล่าหน่อยค่ะ
ก็น่าจะต้องเป็นคนใกล้ตัว
คือถามว่าเป็นคนคิดว่าเป็นคนใกล้ตัวไหม
ก็ไม่ไม่ปักใจเชื่อทีเดียวเพราะว่าคือ
คือคนเขาก็ไปมาหาสู่พ่อหลายคน
เพราะพ่อเป็นคนชอบดื่มเหล้าเพื่อนฝูงออกมาบ่อย
หรือคนนู้นคนนี้หรือจะเป็นคนที่มากินข้าวแวะมาคุย
หรือเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าพ่อเป็นคนชอบคุย
ครับคือลูกสาวตั้งข้อสงสัยหลายอย่างนะครับ
จากการตายเนี่ยเพราะว่าพ่อเสียชีวิตที่พื้นถูกต้องไหม
ซึ่งลูกสาวบอกว่าปกติพ่อจะนอนบนเตียงตัวของพ่อเอง

ซึ่งวันเกิดเหตุก็เพื่อนบ้านพบว่ามีควันไฟออกมา
จากกลางตัวบ้านทั้งที่จุดนั้นมันไม่มีปลั๊กไฟ
ลั๊กไฟจะมีแค่สองแห่งคือห้องน้ำและก็ที่ข้างประตู
หากเป็นเรื่องของไฟฟ้ารัดวงจร
มันก็ต้องเกิดใกล้ปลั๊กไฟอะไรหรือเปล่า
อันนี้ลูกสาวสงสัยนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกสร้อยคอทองคำหนักห้าบาท
พ่อสวมใส่ประจำหายไป
แล้วก็ลักษณะของพ่อนอนคว่ำหน้า
อันนี้ก็น่าจะผิดธรรมชาติอะไรหรือเปล่า
นี่คือลูกสาวก็บอกทนายรณรงค์
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตกันแบบนี้
แต่ว่าเรื่องสร้อยคอทองคำที่ตอนแรกลูกสาวบอกว่าหายไป
คือก็ไปเจอแล้วนะว่าไปซุกอยู่ในบ้าน
ทีนี้ลูกสาวเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ย
พ่อก็จะตื่นนอนตอนห้าทุ่มไปจ่ายตลาด
แล้วก็กลับมาตีหนึ่งเตรียมอาหารเปิดร้านตอนตีสี่ตี

แล้วก็จะมีลูกจ้างหญิงทำงานด้วย

มาตอนประมาณหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งถึงจะเข้านอน
แต่วันที่เกิดเหตุก็เลยไม่รู้ว่าพ่ออยู่กับใคร

พ่อนั่งอยู่กับผู้ชายสองคนแต่ไม่เห็นหน้า

ส่วนเรื่องของกรณีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกระตันยู
คนแรกที่เข้าไปช่วยเหลือจากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะ
บอกว่ามีโซ่ล็อกประตูไว้ด้านนอกบ้านนะครับ
ลูกสาวบอกว่าปกติพ่อจะปิดประตูเหล็กแบบแง้มไว้
คือไม่ได้ล็อกเลยแง้มไว้เฉย
หากเข้านอนเรียบร้อยแล้วถึงจะล็อกประตู
แล้วเป็นการล็อกจากด้านใน
ใช่คือถ้าสมมุติเกิดคนในบ้านยังกลับไม่ครบ
คือเขาจะคล้องกุญแจขัดไว้
แต่ทีนี้ประเด็นอย่างที่ดิฉันบอกเมื่อสักครู่นี้
ตอนที่เข้าไปตรวจสอบคือมันมีกุญแจล็อกจากด้านนอก

แล้วก็เลยถามนางสาวยุภาพัฒน์ด้วยกรณีเกี่ยวกับพี่สาว
คือนางสาวนันทิยาหรือว่าออยแสงอุไร
พี่สาวอายุสามสิบเจ็ดปีที่หายสาบศูนย์ไปตั้งแต่ปีสองห้าหกศูนย์เนี่ย
เรื่องนี้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดเท้าความไป
ตัวคุณพ่อเนี่ยเขาเคยเข้าไปร้องกองปราบให้ช่วยตามหา
เพราะว่าตอนนั้นมันมีกรณีที่นายซีม่อนบินตันสามีชาวอิสราเอล
แล้วก็มีลูกชายวัยสิบเจ็ดปีถูกจับคดีฆ่าหันศพโบกปูน

ก็กลายเป็นข่าวคลึกโครมตอนปี ห้าเก้า
ทีนี้ก็เลยแบบเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกันไหม
เพราะว่าทางพี่สาวหายตัวไป
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านน้องสาวบอกว่า
ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของพี่สาว
ถึงแม้พ่อจะเคยไปแจ้งความร้องทุกข์ที่กองปราบก็ตาม
เพราะว่าหลังจากนั้นพ่อเซ็นหนังสือยกเลิกการตามหาตัว
นะครับตัวลูกสาวก็บอกว่าคดีมันก็แยกกันไปนะฮะ
เก่าก็คือคดีเก่านะส่วนคดีพ่อเสียชีวิตเนี่ย
ก็ให้ทนายรณรงค์ช่วยเหลือหน่อยนะครับในการตรวจพิสูจน์
ว่าพ่อเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติมีการฆ่าอำพรางหรือเปล่านะครับ